ใช่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องของการสร้างอาชีพ

เพราะว่านุ่มชาวกำแพงเพชรเนี่ยเขามีไอเดียเก๋มาก
ก็คือเลี้ยงปูนาเพาะพันธุ์ขายค่ะคุณ
ปูนาคาแก่ตัวใหญ่ซะไม่มี
ตัวใหญ่จริงนะคุณเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
มากันที่สุธีราฟาร์มปูนาบ้านไร่อุดมค่ะ
อยู่ที่ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร

นี่ปูเพียบเลยแล้วตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
เพราะว่าที่นี่เป็นฟาร์มปูนา
ฟาร์มปูนาที่นี่มันไม่ได้ใหญ่มากนะคุณ
แต่อยากจะบอกว่าที่นี่เป็นฟาร์มปูนาที่สร้างรายได้ให้กับเจ้าของฟาร์มอย่างดีงาม
ไม่ใช่แค่สร้างรายได้ในประเทศนะคะคุณ
แต่เขายังโกอินเตอร์ส่งออกไปต่างประเทศด้วยรู้หรือเปล่า

ขนาดนั้นแหละคุณเพราะว่าที่นี่เนี่ยนะทั้งเพาะพันธุ์ปูนาขายและก็ยังแปรรูปปูนาเป็นสารพัดอาหารแสนอร่อยส่งขายอีกด้วย
ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดานะคะคุณ
พี่วิโรธแก้วแสงทองหรือว่าพี่บอยเจ้าของฟาร์มเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขามีโอกาสได้รับการอบรมการเลี้ยงปูนามา
ก็เลยรู้สึกว่าสนใจนะ
เนื่องจากว่าปูนาเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่าย
พอไปอบรมเรียนรู้ก็ไปอบรมเพิ่มเติมดีกว่าเพิ่มพูนความรู้อีกหลายที่
จนสุดท้ายตัดสินใจซื้อปูนาพันธุ์มาเลี้ยงเอาไว้
ซึ่งปูนาที่พี่บอยเขาเพาะเลี้ยงเนี่ยนะคะจะส่งขายกันแบบตัวเป็นๆนะ ขายแบบตัวคุณดูเนี่ยตัวเป็นๆเลยขายเป็นกิโลค่ะ

ก็จะขายพ่อพันธุ์ขายแม่พันธุ์ให้กับลูกค้าที่อยากจะนำไปเลี้ยงสร้างรายได้แบบพี่บอยเขา นอกจากเขาจะขายแบบตัวเป็นๆแล้วที่นี่ยังนำปูนามาแปรรูปเป็นอาหารด้วยนะ อย่างเช่นเมนูปูนาทอดสมุนไพร นี่ปูนาสามรสน้ำพริกปูน้ำครับ อะฮะเฮ้ย พริกสวรรค์ปูนา
และอีกเยอะแยะมากมายก่ายกอง พร้อมให้คุณรับประทานโอ้โห ครับ แต่ผมชอบนะเห็นปูแบบเนี้ยผมนึกถึงส้มตำปูอะ ครับ เออใช่น่าทานเหมือนกันนะคุณดูสิแล้วทอดกรอบอะเออมันน่าทานนะ
เรียกได้ว่าทุกส่วนของปูนาสามารถทำเงินได้หมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนอาหารแปรรูปทั้งหมดตอนนี้พี่เขาก็ส่งขายทั้งในและก็ต่างประเทศด้วย
และก็ยังมียอดสั่งซื้อเข้ามาแบบเยอะแยะไม่ขาดสายสร้างรายได้ต่อเดือนไม่น้อยเลยนะคะ
ใครที่สนใจอยากจะมีรายได้หรือว่าอยากจะสร้างรายได้ด้วยการเลี้ยงปูนาแบบพี่บอยเขาเนี่ยนะ
หรืออยากจะสั่งปูนาแปรรูปมาลิ้มลองก็สามารถสอบถามคุณพี่เขาไปได้เลย
เจ้าของฟาร์มปูนาบ้านไร่อุดมหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะคะ
เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด สอง เก้า เจ็ด สี่ แปด หรือ ศูนย์ หก
ส่วนเฟซบุ๊กก็เข้าไปเลยที่สุธีราฟาร์มปูนาบ้านไร่อุดมเลยจ้า
ผมสังเกตนะน้องใบตองนะเวลาเราอ่านข่าวเรื่องของการสร้างรายได้เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงนั่นเนี่ย
ปูนาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เลี้ยงแล้วถือว่าได้รายได้ที่ดี มีตลาดที่ใหญ่ มาก ใช่ ใหญ่ มาก
อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ในประเทศต่างประเทศคุณสามารถส่งออกไปขายต่างประเทศ
เป็นรายได้ที่จะบอกว่าเป็นรายได้เสริมคงจะไม่ได้แล้ว
เป็นรายได้หลักได้เลยถ้าคุณแบบว่าได้รับการดูแลปูอย่างดีหรือว่ารู้วิธีการเลี้ยงปูเป็นอย่างดี